เรื่องของโรงเรียนสารศาสตร์ครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ลูกชายของประธานอำนวยการโรงเรียนในเครือสารศาสตร์
ชี้แจงว่าคุณพ่อที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้เนี่ย

อาจจะเกิดจากการสื่อสารไม่ชัดเจน
แล้วก็ขออภัยผู้ปกครองนักเรียนนะครับ
ที่ให้ความไว้วางใจกับสารศาสตร์
แต่สารศาสตร์กลับทำให้ผิดหวัง

ตัวแทนโรงเรียนในเครือสารศาสตร์นะครับ
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิป
ที่ครูแล้วก็พี่เลี้ยงโรงเรียนสารศาสตร์ราชพฤกษ์
กระทำพฤติกรรมรุนแรงกับนักเรียนชั้นอนุบาล

เป็นพฤติกรรมส่วนบุคคลไม่ใช่ของครูทุกคน
ส่วนตัวเนี่ยเมื่อได้ดูคลิปรู้สึกเสียใจมากครับ
แล้วก็ต้องกราบขออภัยผู้ปกครอง
ที่ให้ความไว้วางใจแต่สารศาสตร์นั้นทำให้ผิดหวังครับ
เราไม่แก้ตัวในสิ่งที่เกิดขึ้นความไม่เข้าใจ
กระแสที่รุนแรงที่เกิดขึ้น
เราขออภัยเราขออภัยท่านผู้ปกครอง
เราขออภัย พี่น้องประชาชน
เราขออภัยคุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่ให้ความไว้วางใจ
กับสารศาสตร์ แล้วเราทำให้ท่านผิดหวัง
ส่วนประเด็นการให้สัมภาษณ์ของคุณพ่อไปก่อนหน้านี้
ในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญเมื่อวันก่อนนะครับ
เจ้าตัวยืนยันว่าคุณพ่อไม่ได้คิดแบบนั้นนะ

เพราะว่าเป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่างั้นเถอะ
แล้วก็อาจจะมีการสื่อสารที่ ผิดพลาดไปครับ สอบถามนะครับ ก็เหมือนจะมีการ การสัมภาษณ์สื่อเมื่อวาน อาจจะมีการ สื่อสารกันด้วยเสียงนะครับ ด้วยเสียงที่ไม่ไม่ชัดนักบางทีท่านอาจจะพูดแล้วก็เข้าใจ ในเรื่องอะไรที่มันอาจจะทำความเข้าใจผิดเนี่ย ท่านไม่ได้มีเจตนา อย่างที่หลายๆท่านเข้าใจกันตัวท่านเองท่านยืนยันว่า
ท่านพร้อมให้ความช่วยเหลือให้ความยุติธรรมกับผู้ปกครองกับนักเรียน
เพราะตัวท่านเองเป็นครูมาตลอดเกือบเจ็ดสิบปี ในชีวิตท่าน
ดังนั้น ทุกอย่างจะได้รับการคลี่คลายครับจะได้รับความยุติธรรมครับ
ประเด็นที่คุณพิสุทธิ์พยายามจะอธิบายวัน ก่อน ค่ะ
ก็คือคุณพ่อได้ออกมาพูดแล้วก็ตอบคำถาม
มีคำถามเกี่ยวกับว่าการคัดเลือกบุคลากรครูหรือว่าพี่เลี้ยงเข้าไปทำหน้าที่ในโรงเรียน

ต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูไหม
แต่ว่าประเด็นในการตอบของท่านในวันนั้นเนี่ย
ท่านก็ไปตอบว่าก็ต้องเป็นคนที่รักษาความสะอาด

ช่องปากมีการขูดหินปูน มีการอะไร เออ
คนก็เลยสรุปเอาว่า ตกลงที่รับเนี่ย คุณสมบัติแค่นี้เองหรือ
มันใช่เหรอ นะฮะ
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
วันนี้ลูกชายก็บอกว่าอาจจะเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดไปนะครับ